เมื่อวานนี้ได้รับคำยืนยันจากปากของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ว่าได้มีการจรดปลายปากกาเซ็นมอบสัญชาติ
ไทยให้กับโค้ชเชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฟังจากปากท่านอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้สัญชาตินะเพิ่มเติมประจำปีตามวาระนะ ก็วันนี้ก็มีชื่อโค้ชเชเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นคนไทย
ก่อนที่จะไปเล่าโค้เชแสดงความห่วงใยไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
เพลียนะ ตาโรยเนอะ ดูเพลียแล้ว
นักข่าวในสนามบอกว่าคือไอจามตลอดเวลาเลย
หลังกลับมาจากซาอุนะคะแล้วก็มีการกักตัวเนี่ยน่าจะไม่สบายนะคะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องน่ายินดีสำหรับโค้ชเชยองซ็อกหน่อยนะคะ
เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยนะคะ
ได้รับสัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โค้ชเชจะบอกว่าสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเยอะมากเลยนะ
แล้วคือก่อนหน้านี้ก็เคยถูกทาบทามจากหลายชาติให้ไปเป็นโค้ด
แต่เจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธปฏิเสธมาโดยตลอดเลย
บอกรักประเทศไทยอยากทำงานให้กับคนไทยนะคะ
โค้ชเชทำงานทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
รับงานคุมทีมชาติไทยมาตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้า
สร้างผลงานให้กับทีมนักเทคอนโดทีมชาติไทยมากมาย
เช่นได้เหรียญโอลิมปิกนะเยาวภาบุรพลชัยจำชื่อนี้ได้ไหม จำได้เลย
ฮีโร่ของเรา อ่านะคะได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกเอเทนส์บุตรี
เผือดพองเหรียญเงินโอลิมปิกปากกิ่งชนะทิพย์ซ้อนขำเหรียญทองแดง
ลิมปิกลอนดอนพาณิพักษ์วงพัฒนกิจเหรียญทองโอลิมปิกโตเกียว
นี่ น้องเทนนิสนะคะนี่ค่ะโค้ชเช จะได้รับชื่อของไทยชื่อไทยว่า ล่าสุดเลย
ชัดเชเช ขออภัย ชัดชัยเช ชัดชัยเช หรือชัดชัยชเวนะคะ ชัดชัยเชเหรอ
เป็นชื่อที่สมเด็จพระมหารัชมังราชมงคลมุณีหรือสมเด็จทงชัย
วัดไตรมิตรวิทยารามเนี่ยท่านตั้งให้มีความหมายว่ามีชัยชนะ
ครับ เออก็จากโค้ชเชเป็นชัดชัยเนาะ สมเด็จทงชัยท่านตั้งให้ ใช่ค่ะ
เชเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะคะรอคอยมานานสุดท้ายแล้ว
สิ้นสุดการรอคอยได้รับสัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เทคอนโดแห่งประเทศไทยค่ะแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เราเป็นคนไทยเหมือนกันแล้วนะคะเห็นไหมหน้าก็จะยิ้มแบบนี้นะคะ
สู้นะคะหลังจาก ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ทำไมอะ
มาทำเทคอนโดตั้งหลายปีหน้าโค้ดก็อยู่แบบนี้
หน้าผมแก่แซงโค้ดไปแล้วเนี่ย

ใช่ยอมรับเลย ยอมรับเลยหน้าตาสดชื่นไง
งั้นพี่เบิร์ตต้องไปเรียนเทคอนโดจากโค้ชเช

ค่ะ มีความสุขไงมีมีความสุขจากข้างในไง

หลังจากที่ได้รับสัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตั้งยี่สิบปีเนอะใช่เรื่องของโค้ชเชย์จบไป

ไม่รู้แหละค่ะว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร

ตอนนี้ไม่มีใครทราบ ทำไมล่ะดรเอทำไม
ดรเอ๊โดนโดนแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นการเตะตัดขาสกัดกันหรือเปล่านะคะ
เพราะมีการยื่นเรื่องตรวจสอบดรเอ๊
คุณร่ำรวยผิดปกติหรือเปล่าจากปีหกสามมาปีหกสี่ปีเดียวคุณร่ำรวยกว่าสองร้อยล้านอะ
ขึ้นกว่าสองร้อยล้านนะคะคุณผู้ชมนะคะนำโดยใครอะป๋าป๋าจัดให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะเป็นประธานคณะกรรมาธิการ
ป้องกันและปรับรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาพผู้แทนราษฎร
บอกว่าเตรียมที่จะพิจารณายื่นเรื่องให้ตรวจสอบทรัพย์สินของดรเอ๊
หรือคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์

ขนลุกเลยนะคะ อันนั้นแหละค่ะสอยจนร่วงเลยนะคะนี่หลายคนบอกขนลุกเลยก่อนเข้ารายการพี่พี่เบิร์ตก็บอกนะคะ คุณศิระก็เจอป่านี่แหละนะ
มันไม่ธรรมดานะ ถ้าป่าลงมาลุยแล้วก็น่าจะมีอะไรให้ตั้งติดตามอะนะ
ดรเอ๊เป็นว่าที่ผู้สมัคร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะของพรรคประชาธิปัตย์
ก่อนหน้านี้เป็นอธิการบดีสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
หรือว่าสจลถูกไหมคะทีนี้มาดูหน่อยร่ำรวยผิดปกติยังไง
เอาย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดรเอมีทรัพย์สินประมาณ สี่สิบสี่ ล้านบาท
ปีห้าเก้านะมีทรัพย์สินสี่สิบสี่ล้านบาท
พอเป็นอธิการบดีสจลมีทรัพย์สินเจ็ดสิบสี่ล้านบาท
อันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
พอมาตรวจสอบหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีทรัพย์สินรวมกับภรรยาสามร้อยสี่สิบสองล้านบาท
รวยขึ้นสองร้อยหกสิบแปดล้านบาท

ก็ต้องไปตรวจสอบเพราะว่าป่าเสรีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิเตมียเวท
ท่านบอกว่าเตรียมเรียกอธิการบดีสจลอธิบดีกรมสรรพากร

ส่วนเจ้าตัวว่าไงเจ้าตัวบอกว่ายืนยันยินดีให้ตรวจสอบ
มั่นใจทำหน้าที่อย่างถูกต้องไม่เคยทำอะไรผิดพลาด
ช่วงที่เป็นอธิการบดีทั้งปปชทั้งสตงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ตรวจสอบตลอดเวลาอยู่แล้วตรวจสอบมาเป็นระยะอยู่แล้วนะคะ
พอเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองอันนี้แหละก็ยิ่งพร้อมที่จะให้ตรวจสอบ
รอดูนะคะว่า จะเป็น อีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงของป่าเสรีอีกหรือเปล่า รอดูรอดูครับ